คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องสะเทือนวงการศึกษา
คุณครูท่านหนึ่งเขาทำงานอยู่ที่โรงเรียน

แล้วจะไปข่มขืนคุณครูในโรงเรียน

ก็นั่นสิฮะขับรถไปกลางวันแสก

ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนที่คนร้ายกำลังหนีครับ

ด้วยความที่โรงเรียนเขาอยู่กลางสวนด้วย

แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนไปก่อเหตุแบบนี้

คุณครูชาวบ้านช่วยกันถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งตำรวจ

จะเข้าไปข่มขืนคุณครูในโรงเรียนครับ

ทะเบียนผอพึ่งคอควายห้าสองสองศูนย์สุราธานี

เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนตำบลบางน้ำจืด

คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์นำมาแชร์เอาไว้
พร้อมบอกว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมาก
ขับรถเข้ามาพยายามข่มขืนคุณครู
หลังจากคนในโรงเรียนได้ยินเสียงครูร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจพยายามปิดทางสกัดไม่ให้คนร้ายหนี
แต่ว่าคนร้ายยังขับฝ่าออกไปได้
ซึ่งคนในโรงเรียนก็ขับตามไปแล้ว
แต่ว่ามันไม่ทันคุณผู้ชมนะครับ

สพปากน้ำหลังสวนชุมพร

ได้รับคำตอบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงครับนะฮะ

แล้วบุกเข้าไปพยายามจะข่มขืนคุณครูจริง
เบื้องต้นติดตามไปแล้วพบว่าคนร้าย

ซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีไปบ้านญาติบ้านเพื่อน
ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนี้ก็น่าจะได้ตัวคนร้ายเนี่ย
เจอแต่กระบะที่จอดทิ้งไว้เป็นอีซูซูสีขาวคันนี้นะครับ ค่ะ